ความพร้อมของศึกวันแชมเป็นชิปนะครับก็เป็นรายการแรกในรอบปีนี้นะครับ
มีศึกสำคัญของนักมวยไทยหลายคนนั้นขึ้นสังเวียนครับ หนึ่งในนั้นก็คือยอดแชมป์โลกนะครับ
ซึ่งถือว่าช่วงหลังได้มาแรงจริงสำหรับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ
จะเป็นสนามแรกนะครับของปี สองพันยี่สิบ ครับวันแชมเป็นชิปนะครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์หน้าครับจะมีนักมวยไทยนะครับ
ขึ้นสังเวียนมากมายแล้วครับแล้วก็แข่งขันที่ประเทศไทยด้วยนะครับ
เริ่มคู่เอกในรุ่นฟลายเวทครับพิกัด หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมครับ
เป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยครั้งที่สองของรถถังจิตเมืองนนท์ครับ
เจ้าของเข็มขัดเส้นนี้ที่เสียแชมป์ให้กับรถถังและจะได้รีแมชกันนะครับ
ก็เป็นการได้เจอกันแบบรวดเร็วมากนะครับสำหรับคู่นี้แล้วต่อยกันมันมากด้วย
แล้วก็เสียแชมป์รถถังไปเขาบอกครั้งนี้เหมือนเจ้าตัวต้องการจะมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกคืน

ถังนั้นซ้อมอยู่ต่อเนื่องนะครับที่ค่ายจิตเมืองนนท์ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
หวังจะชนะให้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เตรียมแผนในการรับมือไปแล้ว
เพราะว่าเธอชนะรวดมาทั้งสามครั้งในการสู้รูปแบบนี้
หากชนะไฟล์นี้มีโอกาสจะได้ชิงแชมป์โลกสูงมากนะครับซึ่งจะทำให้ดีที่สุด
ซึ่งคู่แข่งก็เป็นสไตล์ที่ถนัดมวยปล้ำนะครับเพราะว่าเคยเป็นแชมป์บูซูมา
แล้วก็หมัดหนักมีร่างกายแข็งแรงก็ต้องเน้นการซ้อมจู่โจมจากวงนอกเป็นพิเศษ
หวังว่าจะเอาชนะได้ในครั้งนี้นะครับ
แตมกับทางรถถังนี้ก็มีข่าวคบหาดูใจกันนะครับในช่วงหลังครับ
สถานวงการต่อสู้กีฬาไทยเหมือนกันนะครับ
นั่นคือแสงมณีแสงมณีเสถียรมวยไทยยิมนะครับพบกับ
เจอกับทางบริสเดวาวนักชกแอลเจเรียนะครับ
จะมีการแถลงข่าวการซ้อมโชว์อย่างเป็นทางการครับ
ที่โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่สุขุมวิทย์ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ก็แข่งขันในวันที่สิบมกราคมคือศุกร์หน้านะครับ